เรื่องของการรับประทานหมูกระทะ
โอ้โหคุณพูดถึงหมูกระทะแล้วเนี่ยใคร

กินหมูกระทะนะคะ เท่าไร หมูกระทะ อ้าว

ก็หย่อนลงไปในกระทะเลย
นี่หมูและอยู่ในกระทะ

แต่ว่า ก็ถ้า

มันต้องคว่ำกระทะลงเหรอ ถ้าคว่ำกระทะลงไป
อาจจะได้กินแต่หมูไม่ได้กินน้ำซุป

บางทีกระทะสำหรับการทำหมูกระทะ

เอาสิ่งที่มีอยู่มาทำให้กลายเป็น

แบบนี้ไปเลย ใช่ก็ได้กินเหมือนกัน มันจบ

ง่ายกว่านั้นคือโทรไปสั่งให้ร้านเขามาส่ง

เขาจะมาทั้งเตาทั้งถ่านเลย

ช่วยมาจุดไฟให้หน่อยครับ การจุดไฟครับ ปัญหาของคุณคือ
ช่วยมาจุดไฟ เรียนลูกเสือหรือเปล่า
เรียนฮะ แต่ไม่เคยจุดไฟติดเลยครับ แต่
อย่าว่าแต่คุณเลยดิฉันก็ช่วยคุณพัฒน์อยู่
เคยเคยไปทำทานกันกว่าจะติดไฟนะ
จักรแล้เปียก เหนื่อยซะก่อน
ก็เป็นประสบการณ์อยากจะกินอะไรก็ต้องพยายามกันหน่อย